คือคือคุณหมอชนนั่นกำลังบอกว่า
ถ้าประธานสภาเป็นก้าวไกล

การโหวตเลือกนายกถ้าเกิดสวมองว่า
ได้สามเจ็ดหกนี่เป็นไปได้ยากนะระวังต้องระวังตรงนี้ไง

แต่เป็นประธานสภาเป็นของคุณแล้วเกิดคุณเสนอกฎหมายเรื่องหนึ่งหนึ่งสอง
เข้ามาหรือเรื่องอื่นที่สวไม่สบายใจ มันก็อาจจะบรรจุวาระง่าย
หรือบรรจุเข้ามาได้ เขาก็เลยอาจจะไม่โหวตให้คุณพิธาเป็นนายกอย่างเงี้ยหรอ คือ
แยกกันระหว่างการปฏิบัติจริงกับกับเงื่อนไขตรงนี้
เงื่อนไขตรงนี้มันชวนให้มองไปแล้ว
แม้จะไม่เกิดขึ้นจริงนะ ผมต้องแยกอย่างนี้เพราะอะไรครับ ครับ
เพราะว่าหน้าที่ของประธานเนี่ยการบรรจุระเบียบวาระมันมีข้อบังคับอยู่
อืมมันมีกฎหมายรองรับอยู่ไม่ใช่ว่าทำตามอำเภอใจได้
สมาชิกเสนอกฎหมายมาถ้าชอบด้วยกฎหมายชอบด้วยข้อบังคับ
ต้องบรรจุครับ ไม่บรรจุก็ถือว่าละเว้นหน้าที่
ประธานสภาต้องไปดู อำนาจอำนาจเป็นของประธาน
ระเบียบวาระแต่ การบรรจุระเบียบวาระเขาก็จะดูเงื่อนไขตามข้อบรรยัติ
นะครับข้อบังคับของสภาที่เกี่ยวข้องนะครับในการจัดทำกฎหมาย
มันสามารถดำเนินการบรรจุตามระเบียบได้หรือไม่ เวลาพิจารณาจริงๆเนี่ย
ถ้าเกิดเป็นตำแหน่งประธานสภาของก้าวไกลเนี่ย
เผื่อบางคนเกิดเขาคิดอย่างนั้นเนี่ยมันอาจจะ

เกิดคิดไปอย่างนั้นเนี่ยเขาอาจจะไม่โหวตให้หรือเปล่า

เพราะฉะนั้นการที่เราจะมาเอาเรื่องเล็กเนี่ย
มาเสมือนกับว่ามา พูดที่จะจัดสรรกันตรงนี้เนี่ยมันอาจจะมีผล
เพราะฉะนั้นถ้าเกิดตำแหน่งประธานสภาเป็นของพรรคเพื่อไทย

นี่อำนาจบริหารนะอันนี้อำนาจที่จะมาอยากซึ่งสองอำนาจเนี่ย
ต้องเป็นลักษณะของตรวจสอบและถ่วงดุลซึ่งกันและกัน อ่า
สามารถที่จะมาพิจารณาในรายละเอียดได้
จริงอยู่ครับการวินิจฉัยว่าอะไรขัดไม่ขัดลำนูน

ประธานดูตามข้อบังคับดูตามกฎหมายที่เกี่ยวข้อง
ถ้าเนื้อหาสาระไม่ขัดหรือแย้งกับ ชอบด้วยบทบัญญัติแห่งรัฐธรรมนูญ
แต่ถ้ามีข้อสงสัยประธานเองชี้ไม่ได้นะว่าขัดไม่ขัด
ถ้าสงสัยนะ ยกเว้นว่ามันมี
ความชัดแจ้งชัดเจนในบทบรรยัติแห่งรัฐธรรมนูญและก็คำวินิจฉัยศาลรัฐธรรมนูญไว้แล้ว
ว่ารักษณะนี้ถือว่าขัดอันนี้บรรจุไม่ได้
ถ้ามันมีถ้อยคำอย่างนั้นสอดรับนะกับคำวินิจฉัยไว้แล้วเนี่ย
แต่ถ้ามันยังคลุมเคลืออยู่มีข้อสงสัยประธานเอง
ไม่สามารถจะชี้ว่านี่ขัดรัฐมนูลแล้วเป็นอ้างว่าเป็นเหตุให้บรรจุกฎหมายไม่ได้นะ
ต้องบรรจุสภาเป็นผู้พิจารณา

ผมอยากจะให้ความมั่นใจว่าไม่ว่าใครมาเป็นประธานสภานะครับ
โดยเฉพาะประธานสภาที่มาจากพรรคร่วม

เราแยกกันไม่ได้อย่างนี้นะมันต้องเป็นหนึ่งเดียวกัน ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมเปิดปากกับภาคภูมินะครับ แล้วก็อย่าลืมนะครับ เรามาเปิดปากเปิดความจริงกันทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์นะครับ และที่สำคัญก็คือกดติดตามทุกช่องทางออน
ของไทยรัฐทีวีนะครับแล้วก็ชมสดที่นี่ครับไทยรัฐทีวีช่อง สามสิบสอง ครับ